คุณกันหลังจากที่คุณแม่เขาสองเดือนคดีไม่คืบเนี่ย
เขาร้องเข้าไปเนี่ยเห็นเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหตกใจพี่ไม่คิดว่าแบบว่าเรื่องมันเล็กน้อยมากเลยอะ
มันเริ่มต้นจากจากแค่มองหน้ากันอะ แล้วมันตามมาทำร้ายเขาอะ เออ
แล้วมันทำร้ายเขานะ มันน่าหดหู่เพราะตรงไหนรู้ป่ะ
แม่งไม่มีจรรยาบรรณเลยอะเป็นลูกผู้ชายเสียเปล่า
อยากเป็นนักเลงตัวจริงแต่ได้เป็นแค่นักเลงตัวเมีย
ผมบอกให้คุณเนี่ยควรมีจรรยาบรรณบ้างทำร้ายผู้หญิงเนี่ยมือเปล่า ฟัน
เอาดาบฟันผู้หญิงมือเปล่า
แล้วเดี๋ยวช่วงหลังเนี่ยพี่ฟังคลิปโอ้โหไม่มีความสลดเลย
โทรมาคุยกับแม่เขาเนี่ยผมฟังแล้วยังรับไม่ได้
ถ้าใครมองหน้าคุณแล้วคุณเก็บอารมณ์ตัวเองไม่ได้

ไม่งั้นเดี๋ยวคุณได้ไปซื้อที่ดินนอนข้างกำแพงวัดแน่นอน
เพราะพฤติกรรมเนี่ยผมบอกให้เลยนะมัน
มันไม่ควรอะกับอีกแค่เรื่องนิดๆหน่อยๆเนี่ย
คุณมาถึงเนี่ยคุณจะฆ่าเขาเลยเหรอ คุณ ถือง้าวมาเนี่ยคุณบอกคุณไม่ตั้งใจเนี่ย อ่า
ผมถามว่าคุณเอาง้าวมาจากบ้านคุณเรียกไม่ตั้งใจเหรอครับ

เนี่ยผมประสานไปหาท่านผู้กำกับนะ เมื่อวานท่านผู้กำกับบอกว่า ครับ
โอ้โหยินดีให้ความช่วยเหลือเลย ติดต่อตามตัวรู้ตัวทุกคนแล้ว อืมครับ
แล้วก็จะมามอบตัวเมื่อวานเนี่ยนะผมก็เลยพาไปที่สพเลย
แล้วมารับปากนะกับทางตำรวจว่าจะมามอบตัวแล้ววันนี้มันก็ไปมอบจริงๆ
แต่เมื่อวานเนี่ยก่อนที่จะมาถึงจุดนี้นะ มันชอบไปบ้านคนอื่นเขาใช่ไหม
ผมก็ไปเช็คอินซอยบ้านเขามั่งนะไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าถิ่นเนี่ยเช็คอินได้ไหมนะ
ผมก็เลยไปเนี่ยกับทางแม่แล้วก็ไปบอกที่ทางทางพวกแก๊งนี้อยู่
ก็บอกว่า นะให้ทางเลือกอยู่สองทางนะฝากถึงพ่อแม่นะ
ว่าพ่อแม่เนี่ยจะพาลูกหนีไปตลอดชีวิตหรือจะช่วยลูกหนี
ก็เลือกเอาหรือจะเลือกเอาลูกมามอบตัววันนี้
ตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ